กลับมาในช่วงนี้หลายๆคนรอคอย รอคอยมากเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของกินทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จบแล้วใช่ไหม โอเค ในช่วงนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูร้านนี่เลยเขาบอกว่ามีไอเดียที่เก๋ไก๋มาก แต่ขายอาหารที่หากินได้ง่าย อืม
เขาเรียกว่า อาหารสิ้นคิด ผัดกะเพรา มันเก๋ยังไง อย่างผัดกะเพราแต่ว่า คนดูเอ้ยไม่ใช่
คนที่เขามาชิมมาเป็นลูกค้าเนี่ยเพียบเลยนะ
เพราะว่าเขามีไอเดียเก๋ไงไปดูกันเลย
เก๋ยังไงผัดกะเพรากินทุกวันเลยผัดกะเพรา
นี่ไงเห็นไหมดูดิเขียง

แต่เขาไม่ได้เอามาสับหมู

เอามาเสิร์ฟข้าวผัดกะเพรานี่แหละ

เป็นไงล่ะแค่เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าร้านของเขานั้นไม่ธรรมดา
เพราะว่าเขามีไอเดียเก๋ในการที่จะเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้านะครับ

กะเพราบนตาชั่งกินยังไง

นี่แหละครับเป็นไอเดียเก๋ของร้านที่ชื่อว่าร้านแล้วแต่กะเพราแท้

ตั้งอยู่ด้านหลังของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
เปิดใหม่เขาบอกว่าขายแทบไม่ออก
แต่พอเปลี่ยนแนวในการเสิร์ฟนี่เป็นไอเดียแบบนี้นี่
เขาบอกว่าลูกค้าเพียบเลยพอเปลี่ยนเป็นแบบนี้
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามสองหนุ่มเพื่อนซีเป็นเจ้าของร้านนะครับ
ก็คือนายจักรพลศรีตระกูลและคุณนพรัชอุนานาคเจ้าของร้านนะครับ
เขาก็บอกว่าต้องขอขอบคุณเพื่อนที่ให้ไอเดียสุดกวน
โอ้โหให้ไอเดียมาแต่ละอย่างนี่เป็น ข้าวราดกระเพราปอดถั่วฝักยาว
คือหมายความว่า ไม่ต้องใส่ถั่วฝักยาว
ต้องใส่ถั่วฝักยาวไม่ชอบอยากกินผัดกะเพราที่เป็นผัดกะเพราใส่ใบกะเพรา
จากนี้เขามีเมนูง่ายสารพัดไข่มาขายแล้วก็เป็นจุดเด่นของร้านด้วยนะครับ
ก็ถูกอกถูกใจเหล่าบรรดา เรียกได้ว่าลูกคงลูกค้าที่เข้ามาทานกันที่นี่ครับ

แรกครับผม ก็เลยเป็นที่มาจนถึง

เราซื้อมาซึ่งเราไม่ให้ใครเออซื้อเอา

แล้วก็เปื่อยใส่เปลือกไข่ลงไปบนกะเพรา

แล้วเพื่อนคนอื่นเขาก็มาด้วย

ก็ขอหน่อยขอแปลกเอาฮาเฉย
แล้วก็ถ่ายลงก็กลายเป็นลูกค้าเริ่มเห็น

ทุกคนที่มาขอเขาบอกว่าไม่ซ้ำนะพี่

มาเป็นชามข้าวสุนัข
เลยทีเดียวนะคะ อันนี้น่าสนใจ

ไม่เคยใช้งานมาก่อนนะคะ

เธอเขาบอกว่าเคยได้ยินแต่ข่าวนะ
ว่าเจ้าของร้านเนี่ยชอบเสิร์ฟแบบกวนแบบนี้แถมมีไอเดียแปลก
อยากรู้อยากเห็นเธอเลยมาลองดูไปลองฟังเสียงเธอกันหน่อยครับ
พอมาเห็นแบบคอนเซ็ปต์ร้านว่าเออน่ารักดีเหมือนแบบเพื่อนมาร่วมทำด้วยกันพี่ๆน้องๆ
แล้วก็คาดหวังมากว่าภาชนะที่จะมาถึงเรามันจะคืออะไร
ก็สั่งเมนูแบบเหมือนชื่อร้านนะคะก็แล้วแต่เลย
แล้วแต่พ่อครัวจะจัดมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สรุปว่าได้จานเท่านี้
จ้าเนี่ยค่ะ แล้วก็สารพัดสารพัดทุกอย่างอยู่ในนี้
ก็เป็นแบบมีไข่ข้น ไข่เจียว ไข่ดาว แล้วก็ไข่ออนเซน
ก็สุดท้ายก็หมดค่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาไม่เรียกว่าจานแล้วนะมันคือกะละมังแล้ว
คือชามใหญ่มาก ที่สำคัญกินหมดซะด้วย
ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับเขาบอกว่ายอมรับว่าร้านอาหารตามสั่ง
เฉพาะเมนูกระเพราเนี่ยแสนธรรมดานะมีให้เห็นเกลื่อนเมืองแหละ
แต่ถ้าขายด้วยไอเดียเนี่ยก็โดนใจโดนใจแล้วก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ถูกใจมากอันที่เป็นกระถางต้นไม้ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็เอาต้นหอมปัก

อะก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะที่ทำให้ร้านเป็นที่รู้จัก
แล้วก็หลายคนที่อยู่แถวนั้นก็แวะเวียนไปลองชิมกันได้
แล้วก็ส่งมาบอกด้วยว่าเขาเสิร์ฟบนอะไร
อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรแปลกกว่านี้อีกหรือเปล่า
มาต่อกันที่จังหวัดพยาวกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
งานนี้เขามีการแข่งขันกินแกงผักขี้เหล็กขึ้นมา
โอ้โหผักขี้เหล็กนี่ของชอบของใครหลายคนนะ
ดิฉันด้วยคนหนึ่งแต่ว่ามันไม่ธรรมดาตรงที่มันต้องแข่งกันกิน
แล้วมันจะกินกันยังไงไปชมกันค่ะ
แกงขี้เหล็กนี่ดีนะสารพัดประโยชน์
ประโยชน์เยอะมากเป็นสมุนไพรไทยด้วยนะคะ
งานประเพณีกินแกงผักขี้เหล็กในงานประเพณีเดือนห้าเป็ง
ส่งน้ำพระธาตุวัดลีตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่ทางหลวงพ่อครูอนุรักษ์บุรานันหรือว่าครูบาบุญชื่นนะคะ
ได้สืบทอดการแกงผักขี้เหล็กมาตั้งแต่โบราณการ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
ซึ่งทางกรรมการวัดลีนะคะจัดให้มีการแข่งกินผักขี้เหล็กขึ้น
โดยมีผู้เข้าแข่งขันทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเด็กคนเท่าคนแก่มาหมดเลย
โดยการจับคู่เป็นคู่ละสามถ้วยจับเวลาสามนาทีด้วยกัน
ถ้าหากคู่ไหนกินหมดก่อนหรือถึงเวลาสามนาทีกินไม่หมด
แต่ว่าเหลือปริมาณน้อยกว่าคู่แข่งขันก็จะเป็นผู้ชนะกันค่ะ
โอ้โหหลอดดูดกันเลยไหมคะคราวนี้นะคะ
คนหนึ่งก็กินไปอีกคนนึงก็ป้อนมันไป
ป้อนก็ไม่นึกถึงคนกินกันเลย
ผลการแข่งขันปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมแข่งขันเป็นคู่หญิงสูงอายุชนะ

เหลือเพียงนิดเดียวค่ะเมื่อถึงเวลาสามนาทีนะคะ
ได้รับเงินรางวัลไปจำนวน หนึ่งพัน บาท

บางคู่กินกันไม่ไหวเพราะว่าโอ๊ยมันจุกเหลือเกิน
กินก็ไม่ทันแน่นก็แน่น

แต่ที่ชนะนี่เป็นหญิงสูงอายุ
ชนะเด็กน้อยเมื่อสักครู่นี้ไปได้โอ้โห

ศัยประสบการณ์โชคโชนในการกินมาตั้งแต่เด็ก
ประสบการณ์เก่าประสบการณ์มากดิฉันเชื่อ
ก็สำหรับเจ้าใบเนี่ยนะ
ทานแล้วมันดีดีตรงที่ทำให้หลับสบาย
แถมลดอาการท้องผูก แล้วก็เป็นยาระบาย

แต่ถ้าสามถ้วยเนี่ยแม่กลับบ้านไป

คือหลับสบายมากแถมระบายมากได้อีกด้วย

จะพาไปดูอาหารสุดที่เรียกว่าหายาก

เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยครับ
เห็นแล้วน้ำลายสอแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ

คือข้าวเปียกเนี่ยเป็นข้าวเปียกหม้อดินนะ
เสิร์ฟแบบในหม้อดินไม่ได้เสิร์ฟในจานธรรมดา

พอเปิดออกมากลิ่นเนี่ยอย่างแรกเลยที่จะได้รับก็คือกลิ่นมันจะหอม
เพราะว่าอยู่ในหม้อดินมันก็จะร้อนระอุด้วย
ร้านนี้นะครับอยู่ตรงที่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ
เขาบอกว่าเป็นต้นตำรับข้าวเปียกหม้อดินของจังหวัดเลยนะครับ
เพราะว่าแทนที่จะใส่ชามเขาก็ใส่หม้อดินในการเสิร์ฟแบบนี้
อุ่นร้อนเลยคุณผู้ชมครับ
โดยร้านข้าวเปียกหม้อดินร้านนี้นะครับมีนางอิงอ่อนวังคีรี
หรือว่าเจ๊จิ๋วอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นเจ้าของร้านครับ
เจ๊จิ๋วบอกว่า เปิดร้าน ข้าวเปียก หม้อดินมานานแล้วนะ มันมัน มี อะไรบ้างครับเครื่อง ปรุงที่จะ

มีลูกค้าเข้าตลอดเวลาแหละแต่ก่อนใส่ชาม
แต่มาคิดดูว่าจะมีอะไรที่แปลกดึงดูดลูกค้าได้มากกว่านี้หรือไม่
ก็เลยนำมาใส่หม้อดินดูครับ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมาใส่ในหม้อดินแล้วเนี่ยมัน อย่างแรกน่าทานเปิดหม้อออกมาหอมแล้วแถมยังเก็บความร้อนเรียกว่าทานแล้วเนี่ยมันยังอุ่นอยู่ตลอด มันน่าทานอะ
เหมือนกับใส่ชามไง ไม่งั้นปากจะพองได้ ไปดูส่วนผสมกันหน่อยเครื่องปรุงเนี่ยมีอะไรกันบ้าง แนะนำให้เป่าก่อนนะคะ
ก็มีข้าวเปียกหมูยอกระดูกอ่อนกระดูกหมูอ่อนหมูเด้งไข่กระเทียมเจียว
และต้นหอมซอย อันนี้ ชอบ มาก อื้อหือดังเอื้อกเลย คือน้ำลายสักครู่ นะคะ อืมเอือกใหญ่มาก
ที่นี่ครับเขาขายในราคาหม้อธรรมดาเนี่ยนะอยู่ที่ สี่สิบ บาทพิเศษ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ
เขาบอกว่าหม้อเดียวอิ่มคอนเฟิร์มเพราะว่ายังไม่เคยปรากฏว่ามีลูกค้ากินสองหม้อเลย
แต่ก็บอกอีกนะครับว่าถ้าหากใครประสงค์จะกินหม้อที่สองเขาบอกว่าคิดราคาแค่หม้อเดียว
จริงเหรอ จริงไม่เชื่อไปลองทานดู แต่ยังทานได้หมดเลยนะ เครื่องปรุง
แต่ต้องหมด มีข้อแม้ว่าต้องทานหมดถ้าทานหมดคิดแค่ราคาหม้อเดียวเลย ใช่
ส่วนลูกค้าที่มาทานนะครับก็บอกว่าแหมที่นี่ราคาถูกเครื่องเยอะแถมอร่อยอีกต่างหาก
ซึ่งคุณผู้ชมถ้าผ่านไปแล้วก็แวะกินข้าวเปียกร้านเจ๊จิ๋วได้นะครับ
ที่สำคัญอย่าไปวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนเพราะว่าร้านเขาปิด
ไม่ต้องบอกว่าปิดทำอะไรใช่ไหมคะ

ร้านเนี่ยนะครับจะเปิดตั้งแต่ในเวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ ก็ ไปกันได้ โอ้ ตาย แล้ว
เน้นอีกทีอย่าไปวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกของทุกเดือน
ดิฉันว่าหลายคนก็ไม่ไป เพราะว่าตั้งหน้าตั้งตารอชม
โดยเฉพาะไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดสดด้วยนะจ๊ะอยากจะบอก ครับ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมในช่วงตลอดกินวันนี้
จะพาไปดูการแข่งขันเชฟกระทะทองคำ

ใช่แล้วที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ติดตามได้กับคุณวัชรีดวงใสค่ะ
ตลอดกินวันนี้นะคะเรามาตลอดกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ในงานตลอดกินสุพรรณโภษปีหกค่ะ
และขณะนี้นะคะเชฟก็กำลังเตรียมอา

หากทีมไหนได้รับการโหวตจากคณะ

เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหลังกันค่ะ
ผู้ที่เข้าร่วมประดวนฝีมือตลอดกินเชฟกระทะทองคำ

แต่ละทีมกำลังเตรียมวัตถุดิบ
เพื่อให้คณะกรรมการได้ชิม
เมนูที่ส่งเข้าประกวดวันนี้
คือไข่หานหัวสิงโตยัดไส้
ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานไก่

และเมนูข้าวผัดปลาช่อนปลาเค็มค่ะ

ก่อนที่จะลงมือทำเมนูไฮไลท์
คือเมนูห่านหัวสิงโตยัดไส้

แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

ให้ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ท่าพระ
จังหวัดขอนแก่นได้ฟักไข่ห่าน

จนได้คุณภาพเทียบเท่าห่านหัวสิงโต

เพราะฉะนั้นเลี้ยงแล้วจะทำเป็นตัวใหญ่ได้
ถ้าเผื่อวันนี้ที่จะอบเนี่ยจะใช้ตัวขนาดสามเดือน
เพราะว่าสามเดือนจะเป็นห่านที่เนื้อไม่เหนียว
อีกหนึ่งทีมที่มีคนสนใจและมีแฟนคลับยืนให้กำลังใจมากที่สุด
ที่ส่งเมนูผัดกระเพรากุ้งและคอหมูย่างส่งเข้าประกวด

ก็ได้เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ชิมคอหมูย่าง
ที่ทำและผูกพันกับเมนูนี้มาตั้งแต่เด็กๆค่ะ
ชื่อหมูย่างนักเรียนประจำอะครับ
เพราะทำตั้งแต่อยู่โรงเรียนประจำ
เป็นเมนูที่เราทำแล้วก็เราถนัดอยู่แล้วเรามั่นใจว่าอร่อยแน่

ครับ เดี๋ยวให้พี่บอกความมั่นใจหน่อยว่าวันนี้เรามั่นใจขนาดไหน
วันนี้ก็มั่นใจมากครับก็เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรยาก
เพราะเวลาไม่ทำอะไรยากเนี่ยโอกาสที่ทำให้อร่อยเนี่ยก็มีมากขึ้น
หลังจากลองชิมแล้วรสชาติหมูย่างของเชฟนก อร่อยสมคำร่ำลือจริงๆค่ะ
ลับของเมนูนี้อยู่ที่การหมักเนื้อหมูและการย่าง
คนย่างต้องขยันพลิกไปพลิกมากลับไปกลับมาเพื่อให้เนื้อหมูมีสีสันน่ากิน
ส่วนกะเพรากุ้งก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงาน
เริ่มจากเชฟนำกุ้งไปแช่ในโซดาประมาณ สามสิบ นาที เพื่อให้เนื้อกุ้งนุ่ม
จากนั้นทยอยใส่ส่วนผสมลงไปหน้าตาน่ากินทีเดียวค่ะ
มาต่อกันที่ทีมสุดท้ายเชฟนวลจากทีมสำนักพิมพ์วงกลม เมนูข้าวผัดปลาช่อนปลาเค็มค่ะ
เมนูนี้ต้องหุงข้าวไม่ให้แฉะเกินไป ส่วนวัตถุดิบทุกอย่างจะมีรสชาติในตัวเอง จึงไม่ต้องปรุงให้ยุ่งยากค่ะ
เมื่อเชฟนำทุกอย่างใส่ลงไปในกระทะก็แค่คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ตามด้วยปลาเค็มและคะน้า สีเขียวตัดกับข้าวในกระทะและไข่เป็ดทำให้ข้าวจานนี้ออกมาหน้าตาน่ากิน แถมรสชาติก็อร่อยอีกด้วย
เมื่อถึงเวลาตัดสินผลออกมาคือเชฟนกกับเมนูหมูย่างโรงเรียนประจำเป็นทีมที่ชนะไปค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการทำสลิมและทับทิมกรอบให้ดู ซึ่งขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยาก ช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้ ถือว่าเป็นขนมหวานที่นิยม
ปิดท้ายกันด้วยการแสดงของแม่ขวัญจิตศรีประจานศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดง มาร้องเพลงฉ่อยให้ได้ฟัง
สร้างความสนุกสนานให้กับคนดูเป็นอย่างดีค่ะ
ทั้งอิ่มท้องและสนุกสนานจริงค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
หมูย่างเมื่อสักครู่นี้ชนะด้วย
อยากชิมมากเลยอะท่าทางจะมีเคล็ดลับเด็ดแน่นอนนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ช่วงนี้ให้ท้องร้องแล้วขอ

เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในช่วงหน้าครับ